ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
มีการไลฟ์ตอบโต้ทนายตั้ม คือมันเป็นเรื่องของเรื่องว่าทนายตั้มอะ
ไปโพสต์แล้วลักษณะก็ไม่ได้เชิงว่าเอ่ยชื่อทนายอาชิริยะนะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อคุณอัจฉริยะแต่ใช้คำว่าคนสนิทเพื่อนรักของทนายเดชา
แล้วทีนี้ก็ไปโยงไปอีกว่าไปร่วมกับบังแจ๊กโอ้โหไป
เรื่องราวใหญ่โต ช่วยกันโพสต์ในเฟซบุ๊คคุณแตงโมว่าอย่างนั้น
ซึ่งคุณอัจฉริยะก็เลยยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะนะคะเนี่ยค่ะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เขาไลฟ์ในยูทูปโคนันเมืองไทย
เพื่อชี้แจงประเด็นที่ทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดโพสต์ทำนองว่า
ตัวเองเนี่ยอยู่เบื้องหลังการโพสต์ภาพและคลิปในเฟซบุ๊คคุณแตงโม

อัจฉริยะชี้แจงว่าที่ผ่านมาตั้งแต่คุณแตงโมเสียชีวิต
ตนเองเนี่ยไม่เคยเจอนะไม่เคยพูดคุยกับแม่คุณแตงโม

คุณแม่ก็เป็นคนส่งให้ตำรวจตรวจสอบ
จากนั้นตำรวจก็ส่งคืนให้แม่ค่ะ
ภาพต่างที่ออกมาก็มาจากโทรศัพท์ของคุณแตงโม
ก็เลยขอให้ไปถามแม่คุณแตงโมดีกว่าว่าโทรศัพท์นี้อยู่ที่ใคร
ตัวของคุณอัจฉริยะเองได้รับข้อมูลเอกสารและคลิปจากคนบนเรือผ่านตัวแทนค่ะ
ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นใคร
ยืนยันว่าหลักฐานมีที่มาที่ไปอยู่นะคะ
แล้วก็มีดีกว่าที่เปิดเผยอยู่ในขณะนี้ด้วย
เขาบอกว่าเขามีหลักฐานภาพทำร้ายกันบนเรือค่ะ
เพื่อเตรียมหลักฐานมอบให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา
หากอายการให้เขาเป็นพยานร่วมในคดีก็ยินดีด้วยนะคะ
นายอัจฉริยะยืนยันว่าสิ่งที่โพสต์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลย
ไม่เป็นไปตามที่ทนายตั้มบอกนะคะ
หน้าที่ของเขาคือการพิสูจน์ความจริง
ไม่เคยไปร่วมมือกับบังแจ๊ก
ขอทนายตั้มอย่าโยงหรือนำเขาเข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ เราไม่เคยได้รับนะครับ การติดต่อจากคุณแม่น้องแตงโม แล้วก็ไม่ได้เคยพูดคุย ไม่เคยรู้จัก
เป็นการส่วนตัวแล้วก็ สิ่งที่ภาพต่างๆที่อยู่ในมือถือน้องแตงโมก็อยู่ในความครอบครองของคุณแม่น้องแตงโมนะครับดังนั้นอย่าเอาผมไปโยงกับคุณแม่น้องแตงโมเอกสารที่ผมได้มาเนี่ยนะครับเราได้มาจาก คนบนเรือผ่านตัวแทนผู้ใหญ่นำมามอบให้เราเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่กำลังเปิดขึ้น
ทนายตั้มอย่ามั่วนะครับผมไม่เคยไปยุ่งกับบังแจ็ค
เพราะบังแจ็คไม่มีราคาสำหรับผมนะครับอย่าโยงมั่วครับนะ
วันนี้มาเที่ยงตรงนะครับ เพราะว่า คุณผู้ชมไปดูกันทางทนายเดชากันบ้าง
อันนี้ฝั่งคุณอัจฉริยะนะคะทนายเดชานะคะก็บอกแบบนี้ว่า
ทนายเดชาก็พูดถึงนะคะบอกว่าคนที่ใช้ชื่อบัญชีเนี่ย
จริงไปสอบถามคุณแม่แตงโมแล้วนะ
คุณแม่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำนะคะส่วนใครเป็นคนทำเนี่ยไม่ทราบ
อาจจะเป็นบังแจ๊กหรือไม่อะเดี๋ยวต้องการตรวจสอบเพราะอะไร
ทำไมทนายเดชาบอกแบบนี้เพราะมันเหมือนมีข้อมูลหลุดออกมาว่า
เป็นทางฝั่งบังแจ๊กหรือเปล่าแล้วทนายเดชายังบอกว่า
ภาพที่มีการเผยแพร่ตำรวจเก็บเอาไว้หมดแล้ว
อยู่ในสำนวนซึ่งอายการทราบแล้วหลังจากตำรวจสอบเสร็จสิ้นแล้ว
คุณแม่ก็ขอโทรศัพท์มือถือคืนไปจริงคลิปเนี่ยมันมีอยู่สองคลิป
จากโทรศัพท์ของคุณแตงโมที่คุณแม่สงสัยว่าเป็นจุดที่มีการทะเลาะกัน
หรือมีการทำร้ายร่างกายกันหรือไม่ก่อนที่คุณตังโมจะตกเรือ
ซึ่งภาพมันก็ไม่ได้ชัดเจนแต่ตำรวจเขารวมไว้ในสำนวน ส่งให้ อัยการไป แล้ว ประมาท ที่สุดก็คือปอ
ส่วนเรื่องที่กระติกไปพูดว่าจะต้องเป็นคนที่มีโทรศัพท์ของแตงโม
ถึงจะมีภาพเหล่านี้อันนี้ทนายเดชาบอกจริง
แต่การเข้าถึงข้อมูลมันมีหลายวิธีให้เป็นหน้าที่ของตำรวจปอทก็แล้วกัน
และน่าจะรู้ตัวแล้วด้วยว่าเป็นใคร
ส่วนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกำลังดำเนินการอยู่ด้วย
หลายคนมองว่ามันเป็นการปั่นกระแสหรือเปล่า
แต่เขาคิดว่าเรื่องนี้เป็นการสมคบคิดกันของกลุ่มคน
ลองฟังเสียงทนายเดชาค่ะ
แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าใครคบคิดกับใครกัน
เราก็เป็นไงทายกันไปให้สนุกนะฮะ
แต่เดาไม่ยากครับเขารู้กันหมดแล้วใครเป็นใคร
ทีนี้ทนายเดชาเองก็ยังพูดถึงกรณีที่ทนายตั้มเนี่ย

คือคุณแม่แตงโมติดต่อให้เป็นที่ปรึกษา
ทีนี้ทนายตั้มบอกว่าเอ๊ะจากการสอบถามเนี่ยน่าจะเป็นคนสนิทของคุณแม่มากกว่านะ

ส่วนคุณแม่ยืนยันว่าไม่ได้มีการปลดทนายเดชาออก
ขณะนี้ตอนนี้คุณแม่เน้นเรื่องการจัดงานศพคุณแตงโม

ซึ่งก็จะมีการทำพิธีกันในช่วงเวลาสิบโมงเช้านะคะ
งานเนี่ยคุณแม่จะไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เพื่อทำการแต่งหน้า
แล้วก็จะทำการเคลื่อนศพทำพิธีในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมไปดูเพจกันหน่อยละกัน
มันมีเพจอันนี้คือมันเป็นเพจที่เกิดขึ้นมาใหม่
คือตอนนี้หายไปแล้วต้องบอกเลยมันปลิวหายไปกับตา
ล่าสุดเพจนี้โพสต์ภาพท้ายเรือแล้วเห็นบุคคลสองคนนั่งอยู่
มีข้อความว่าคนที่นั่งอยู่ท้ายเรือคือพวกเธอไอ้เพื่อนรัก
ตั้งแต่สองทุ่มสี่สิบห้าตัวกูก็ไม่อยู่บนเรือแล้ว
ถ้าใครอยากเห็นภาพสุดท้ายในเครื่องโมเดี๋ยวจะลงให้ได้ดูกันนะคะ
อืม นี่คือภาพนี้ค่ะ
คนก็ยังคงตามกันตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะคะ
มันเป็นปริศนาที่แบบต้องมานั่งแกะนั่งไข
แล้วในแคปชั่นต่างของใต้ภาพเนี่ยมันหน้ามันชวนให้คิดสงสัย
ตีหนึ่งตีสองทุกคนก็ยังตามกันอยู่เรื่องนี้ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของพิธีชาปนกิจศพนะคะ
เจ้าหน้าที่คริสตจักรเมอร์เทอดิสรังสิตจังหวัดปทุมธานี
ตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดยังคงเหมือนเดิมนะคะ
จัดงานชาปนกิจศพแตงโมนิดาตามกำหนดเดิมเลยค่ะ
กรณีที่จะมีพิธีชาปนกิจแตงโมพัทรธิดาหรือนิดาเนี่ยนะคะ
ในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ที่คริสตจักรเมโทดิสรังสิตคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ก็มีคำยืนยันมาแล้วเนี่ยนะคะ
ว่าเรื่องของการจัดงานเนี่ย
เจ้าหน้าที่ทางคริสตจักรยืนยันว่ายังคงจัดเตรียมสถานที่จัดงานเหมือนเดิม
ทางผู้ดูแลงานก็เข้าดูสถานที่ที่จัดงาน
แล้วก็มาเตรียมความพร้อมในการจัดงานเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
พร้อมยืนยันว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด
จะมีการทำความสะอาดโดยรอบบริเวณพร้อมตัดแต่งกิ่งไม้ให้ดูสวยงาม

ผู้ดูแลงานก็จะนำมาตกแต่งจัดสถานที่เอง

คือที่มีการสงสัยกันว่าตกลงจะเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ย
เพราะว่าเกิดจากคุณอัจฉริยะเนี่ยนะคะ
มีการไลฟ์สดบนยูทูปถึงกรณีว่ามีหลักฐานใหม่

ก็เลยต้องไปเช็คตรวจสอบไปสถานที่ถึงที่
เขาก็ยืนยันว่ายังคงมีการจัดงานเหมือนเดิมนะคะ